ว่าช่วงนี้ทุกคนก็ต้องร่วมใจกันในการต่อสู้ฝ่าฟันกับมันนะฮะ
จากความเครียดนะครับความกังวลนะครับอ่า
ความลำบากอะไรต่างนานาที่เราจะต้องร่วมใจกันเนี่ย
มันก็มีแง่มุมดีดีให้เห็นค่ะโดยเฉพาะน้ำใจของคนไทยอืมนะฮะ
น้ำใจจากหลายภาคส่วนที่มีให้กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีการบอกเล่าเรื่องราวดีออกมาจากหลายส่วนนะครับ

มีสิ่งของพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

ที่ พระราชทานนะครับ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
รัฐราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
กรมกิจการในพระบรมวงศานุวงศ์
สำนักพระชวังสวนจิตรดากรุงเทพมหานคร
คุณหมอกิติพงศ์ได้โพสต์ข้อความสั้นนะฮะ

ข้อความก็คือทรงพระเจริญ
คือหน้ากากอนามัยนะครับท่านผู้ชมครับ

เรื่องราวนี้ได้สร้างความปราบปลื้ม
ให้กับคนที่ได้รับรู้เรื่องราวเป็นอย่างมาก

ถึงการทำงานท่ามกลางวิกฤตนี้
ในช่วงที่เรามีปัญหารุมร้าวทั้งเรื่องของโรคระบาด
ทั้งของขาดแคลน แต่หากเรามองโอกาสในวิกฤต
ก็ได้เจอกับนวัตกรรมจำนวนมาก
อย่างคุณหมอเนี่ยบอกว่าเจอทั้งในโรงพยาบาลของตัวเอง
จากเพื่อนในโรงพยาบาลใกล้เคียง

ภาพที่เห็นก็จะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่าง
มีการดัดแปลงให้สามารถใช้งานเหมาะสมกับช่วงวิกฤตในปัจจุบัน
อันนี้คุณหมอโพสต์ก่อนหน้านะฮะก่อนที่จะโพสต์ล่าสุด
ก็คือการได้รับสิ่งของพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพเป็นหน้ากากอนามัย
ยังมีเรื่องราวดีอีกนะครับทุกผู้ชมครับ
หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทย
ได้โพสต์ชื่นชมคนไข้ ว่าคนไข้ใจแข็งแกร่งมาก
โดยบอกว่าวันนี้ได้ส่งคนไข้แท็กซี่ผู้หญิงป่วยเป็นโควิด
ติดจากสัมผัสนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ใส่ท่อช่วยหายใจกลับบ้านไปเจอลูกแล้วครับ
หลังจากที่นอนไอซียูเกือบสามสัปดาห์เพราะปอดอักเสบรุนแรงจนระบบหายใจล้มเหลว
ตอนที่ถอดท่อหายใจวันแรกเป็นท่อช่วยหายใจนะฮะที่ถอดวันแรก
สิ่งที่แท็กซี่หญิงคนนี้พูดประโยคแรกคือลูกสองคนติดหรือเปล่า
โชคดีที่เราตามตรวจทั้งสามีแล้วก็ลูกไม่พบว่ามีเชื้อโควิดเลย
ขณะที่คนไข้นอนโรงพยาบาล เราก็ถามสามีคนไข้ว่ามีอะไรให้ช่วยไหม
เพราะมีคนแสดงเจตจำนงช่วยเหลือเงินมาเป็นจำนวนมาก
คนไข้บอกว่าขอทำงานเองก่อน
นี่นะฮะ โดยบอกว่าเจ้านายเนี่ยเข้าใจและยังให้ทำงานต่อ

แล้วตอนนี้คนไข้ก็หายกลับบ้านได้แล้วนะฮะ
ซึ่งคุณหมอโอภาษย์บอกว่าต้องบังคับ
ต้องบังคับให้รับเงินเล็กน้อยกับนมกล่อง
ที่หมอช่วยกันรวบรวมเป็นค่าขนมเด็ก
ก็คือลูกของแท็กซี่หญิงคนนี้นะฮะ
อีกสองอาทิตย์คนไข้จะกลับไปทำงานต่อ
ฮีโร่ของเราก็คือคนไข้ของเราเอง
นี่ฮะที่คุณหมอโพสต์เอาไว้นะครับ
เช่นเดียวกับคุณหมอสมนึกสังคานุภาพ
จากสถาบันการแพทย์จักรีนรุบดิน
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล

เช้าวันนี้เรามาส่งผู้ป่วยวิกฤตรายแรก
ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจกลับบ้าน
หลังจากที่พวกเราอาจารย์แพทย์แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่
ที่เป็นเจ้าหน้าที่หน้าด่านทุกสาขา
ต่อสู้กับโควิดสิบเก้ามาเป็นเวลาสี่สัปดาห์
ผู้ป่วยรายแรกของเราที่เป็นผู้ป่วยวิกฤต
และใช้เครื่องช่วยหายใจมาเป็นเวลาเกือบเดือน

มาที่หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤต
และตรวจไม่พบเชื้อซ้ำกันสองครั้ง
ตอนนี้อาคารดีขึ้นจนสามารถกลับบ้านได้แล้ว

ก็มายืนปรบมือส่งกลับบ้านกัน
คือเป็นความชื่นใจของคุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน

คือสู้กันมาเกือบเดือน ผู้ป่วยก็สู้

สุดท้ายหายนะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่ยังกังวลนะครับ
ยังกลัวว่าโอ้โห ถ้าเราติดโควิดสิบเก้า

ไม่อยากไปหาเลยไม่อยากให้ตรวจเลยไม่อยากให้เจอเลยกลัวจะเป็น

อายุเขาก็อายุเยอะด้วยนะ

อย่าไปใกล้กลับมาในชุมชนในบ้านเรา
ไม่ได้ไม่ให้อยู่ ติดจะอันตรายหรือเปล่า

เขารักษาหายคือโควิดสิบเก้าเป็นและหายนะคะ